ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันบ้างครับ
ก็ไปเริ่มกันที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับก็ร่วมกับสปอนเซอร์นะครับ
ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสน บาทครับแบ่งการแข่งขันเป็น ห้าวัน ห้า สนามนะครับ
ซึ่งผู้ชนะแต่ละสนามเนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับรองแชมป์รับ ห้าพัน บาทครับ
หมายรายการนี้ก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนมาเล่นกีฬานะครับ
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เปิดเผยความพร้อมก่อนแข่งขันในปีนี้นะครับ
โดยจะคัดเลือกเยาวชนชายหญิงอายุระหว่าง แปดถึงยี่สิบเอ็ด ปี แข่งขัน สาม รุ่นทั้งหมด แปด สนามทั่วประเทศ
และจะนำนักกอล์ฟที่มีคะแนนดีสุดมาแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศไทย
ซึ่งในจำนวนนี้นะครับมีนักกอล์ฟสองคน
คะแนนดีสุดในรอบคัดเลือกและรอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ
จะได้สิทธิ์ไปแข่งขันที่ญี่ปุ่นช่วงเดือนสิงหาคม
ซึ่งรายการนี้สนามแรกนะครับจะเปิดฉากวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ที่จังหวัดกาญจนบุรีวัตถุประสงค์นะครับ
เพื่อต่อยอดในการก้าวไปเป็นนักกอล์ฟอาชีพในอนาคตครับ
เราปิดท้ายกันที่สมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทย
ก็จัดการแข่งขันร่มร่อนนานาชาติสารสัมพันธ์อาเซียนครั้งที่สี่
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดขึ้นที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประเทศเพื่อนบ้านได้รู้จักกับกีฬาทางอากาศ
และก็ยังเป็นสนามเก็บคะแนนสะสมตามที่สหพันธ์กีฬาทางอากาศนานาชาติ
มาจากประเทศญี่ปุ่นสปปลาวแล้วก็ประเทศไทยครับ
สุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลไทยลีกกลับมาเตะแล้วนะครับก็ทำให้ฟุตบอลไทยคึกคักมากขึ้นนะครับ
ก่อนจะได้เห็นฟอร์มของทีมชาติไทยในช่วงปลายเดือนมีนาคม

ซึ่งจะต้องรอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ